รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่บ้านประจันบาน
สวัสดีค่ะ อ๋อมสกาวใจ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
ว่าวันนี้นี่นะคะเป็นวันของเชฟกระทะหล่อ

แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเฉง้อจะปวดคอไปหมดแล้วอยู่ไหนนี่
หยุดลูกคะแม่บอกเลย

ขอให้ตั้งใจฟังคุณแม่เท่านั้นพอ

ต้องบอกว่าเชฟเวฟเป็นเชฟที่ทั้งหล่อนะ
แล้วเชฟคนนี้เนี่ยมีดีกรีทั้งเป็นนักร้อง

ผู้ชายดีหล่อครบเครื่องแบบนี้เนี่ย
ว่าแม่อย่างนี้ค่ะลูกค่ะ แม่ไม่ได้โม้อะถ้าไม่เชื่อ แม่โมแม่โม

ก้าวพี่ก้าวไปไหนอะ ดาว

กาวเห็นยืนอยู่นี่นะหล่อแบบเด้งออกมา
เราก็เลยต้องไปคว้ามาเพราะว่าเดี๋ยวจะเจอ อย่าแตะ

เชฟอย่าไปไม่ ต้องกลัวนะวันนี้ถึงแม้จะยอมให้เขาลากมาครับ
แต่เอาเป็นว่าปล่อยมือก่อน
รู้จักเชฟให้มากขึ้นดีกว่าในช่วงเชฟกระทะหล่อ
เชฟเวฟคูเปยจง

ผู้หลงรักการทำอาหารฮ่องกง
นักร้อง พิธีกร นายแบบนักแสดง
ที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียล

เชฟเว็บของเราคุณภาพคับแก้ว

สไตล์ลูกครึ่งจีนมาเลเซียไม่พอ

ตั้งแต่ดีกรีนักร้อง พิธีกร

และวันนี้เชฟเวฟจะมาเนรมิต

แค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
ยินดีต้อนรับเชฟเวฟอย่างเป็นทางการนะคะ
แสดง ใช่ แล้วนี่เป็นเชฟอีกเคยแสดงเป็นนักร้องเป็นนักร้องด้วย

ภาพยนตร์ของค่าย เอ็น จี อาร์ นะครับชื่อ
เศร้าครับผม เล่นกับเต้ยวงศกรนะครับแล้วก็ ครับ สี่เศร้า สี่เศร้าเทเว ไม่ใช่ แล้วเรานั่นล่ะอัลบั้มเป็นนักร้องด้วย ไม่ใช่สี่เสาแม่

Summer Prince เหมือนกันครับ ครับ เฮ้ย คุ้นๆเนาะ เออใช่ก็เป็นร้อง
วันนี้ในช่วงเชฟกระทะหล่อนะคะ เป็นคนที่ชอบทำอา

ตัวเอง ก็เลยไปศึกษาถามแม่ก่อนเลย แม่ผมเนี่ย
จะทำอาหารแม่สอนหน่อย แม่ก็สอนแม่ประมาณ แม่อายุ
แล้วแม่ก็บอกว่าเฮ้ยถ้าจะเรียนจริงจังอะ

คุณลุงด้วยครับ ไปที่ร้านอาหารฮ่องกงแล้ว

อย่างจริงจังเลย ใช่ครับ เหมือนไปเป็นผู้ช่วยเชฟ ทำอยู่นาน

คุณผู้ชมว่านี่นะคะเอาเป็นตัวอย่างที่ดีได้
ถ้าเรามีลูกชายแล้วเป็นแบบนี้นะเราภูมิใจมากเลยอะทุ่มเท
ทำเต็มที่จนตอนนี้มีธุรกิจของตัวเองแล้ว ชื่อร้านว่า Little ฮ่องกงครับ ของยูเหรอ นี้เอ้ยอย่างนี้ก็เลี้ยงดูแลเราได้ละสิ เจ้าของร้านไม่ได้เป็นเชฟอย่างเดียว เขาเลี้ยงมื้อเดียวแล้ว ได้ครับ เลี้ยงดูแล เขาเลี้ยงแค่มื้อเดียว

ครับ ไม่จะบอกว่าเมนูที่ร้านของเขาเนี่ยนะเยอะมากๆคุณแม่
ครับ ก็มีซาลาเปาลาวานะครับ ซาลาเปาอะ
คือที่ร้านเราก็จะมีเมนูทั้งติ่มซำนะครับ
แล้วก็ที่ขึ้นชื่ออย่างเช่นห่านย่าง

บะหมี่ฮ่องกงคือเรานำเข้าจากฮ่องกงมาเลย

เมนูห้ามพลาดเราฟังไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะแหม

วันนี้เชฟจะมาสอนเมนูอะไรคะ

เหมาะกับสาวๆเลยนะครับผมที่อยู่ข้างๆผม
ก็ คือเป็นปลานึ่งซีอิ๊วนั่นเองครับ ทำไมคะดีต่อสุขภาพ

วันนี้ถามตรงเชฟมาเปิดเผยสูตรแบบไม่กั๊กเอาไว้เนี่ย
เพราะความสวยของพวกเราหรือว่าเพราะอะไรคะ?
ผมรู้สึกว่าคือคือการที่สอนทำอาหารเนี่ยเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง
แล้วก็อยากให้คนที่ทำเป็นด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องมากักอะไรเยอะแยะมากมาย

ถ้าอย่างนั้นช่วงหน้าเราทั้งสามคนนะคะจะถวายตัวเป็นลูกศิษย์เชฟกันเลยกับเมนูวันนี้

ปลาจระเม็ดนึ่งซีอิ๊ว ครับ
รับรับด้วยรับเราเป็นศิษย์ด้วย